คุณผู้ชมค่ะอยู่ค่ายเดิมค่ายเก่านะจ๊ะระเบียบวาทศิลป์ค่ะ

ก่อนหน้านี้ค่ายนี้เขามีเรื่องดราม่ากันเกิด

เป็นกระแสใหญ่โตวงการหมอลำเลยค่ะ
เมื่อพระเอกหน้าหวานอย่างท็อปนารกรหรือว่าน้องท็อประเบียบวัฒนศิลป์เนี่ยประกาศลาออกจากวงนะ

ทำเอาหลายคนนะโอ้ชาวเน็ตเหมือนกัน
ก็เมาส์กันไปต่างนานาว่าโอ๊ยนะคะ
ซื้อถูกซื้อตัวบ้างแหละน้อยใจบ้างแหละ

บ่ได้เป็นจังสั้นเด้อพ่อแม่พี่น้อง นะคะ เออ
น้องเนี่ยเคยให้สัมภาษณ์ว่าอยากพักผ่อนนะคะ

แล้วก็เปิดธุรกิจเล็กให้กับคุณแม่ด้วยค่ะ

เป็นหมูกระทะแล้วนะคุณผู้ชมค่ะ
แล้วก็ ล่าสุดค่ะเป็นข่าวดีของ แฟนๆนี่ไง ยินดีกัน อยู่เลย
ที่ตอนนี้พระเอกหมอลำสุดฮอตท็อปนารากร
ได้หวนกลับมาที่วงระเบียบวาธศิลป์แล้วนะคะ
คุณผู้ชมท่ามกลางความยินดีของเหล่าแฟนหมอลำค่ะ

มีอีกหนึ่งคนที่ต้องยกให้คนนี้เลย
น้องเต้ายองน้องชายสุดที่รักเออนะคะ
วันแรกที่กลับมายอมรับว่าเซอร์ไพรส์มาก
เพราะว่าพี่ท็อปเนี่ยมีอะไรก็จะคอยแนะนำตลอด

ที่สำคัญค่ะพี่คนนี้เปรียบเสมือน
เป็นพี่ชายอีกคนหนึ่งเลยก็ว่าได้จ้ะ
ก็วันแรกที่พี่ท็อปมาคือเซอร์ไพรส์เลย
ผมรู้พี่ท็อปมา แต่ผมถามทุกคนเลย

ว่าเราเราดีใจเพราะว่าคือพี่ท็อปก็เป็นอีกคนนึงที่สอนเรา
ว่าอันไหนควรไหนไม่ควรทำอย่างนี้นะถึงจะถูก
อะไรที่ไม่ถูกก็แกก็บอกอย่างนี้
ก็เหมือนกับพี่ชายเราคนหนึ่งเลย

เออกับในที่สุดก็คือแฟนไงเจอทั้งน้องท็อปเจอทั้งเต้ายอง